ของแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ชนบุรีจำได้ไหมคะ
ที่มีคนร้ายเนี่ยขับรถปาดหน้า
ถีบรถจักรยานยนต์ของแม่ค้าล้มลง
ขโมยลอตเตอรี่ไปแล้วก็ขโมยเงินขโมยทรัพย์สินของแม่ค้าไปด้วย
จับได้แล้วนะคะจับคนร้ายได้แล้ว
คนค่ะแล้วก็บอกว่าลอตเตอรี่ที่เอาไปเนี่ย
ไปตรวจรางวัลด้วยที่ขโมยเข้าไปเออบอกไม่ถูกรางวัล

พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีออกมาแถลงข่าวนะคะ
จับคนร้ายที่ก่อเหตุนี้ได้แล้วสองคน
นายนครบุญพาณิชย์หรือปามอายุยี่สิบห้าปี
นายพักขพลคุณพระรักษาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ของกลางรถเก๋งหนึ่งคันปืนพกจุดสามแปดศูนย์มีกระสุนด้วยนะคะ
ทั้งสองคนใช้ปืนนี่แหละไปชิงแผงลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่มาพันใบได้เงินสดมาอีกสี่หมื่นบาท

จับนายนครได้ที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งพร้อมรถเก่งและปืน
แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มนายพักขพลเพื่อนร่วมแก๊งได้
ตอนแถลงข่าวผู้เสียหายมาฟังการแถลงข่าวด้วยค่ะ
แล้วก็ชี้ตัวในห้องชี้ตัวผู้ต้องหาด้วย
แล้วก็ขอบคุณตำรวจนะคะที่จับคนร้ายได้
ภายในสิบห้าวันก็จับได้เลย
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
บอกว่านายนครเนี่ยมีหมายจับสารจังหวัดชนบุรี
ข้อหาพยายามฆ่า จากการสอบสวน
ทั้งคู่รับสารภาพว่าเอาปืนไปจี้ชิงลอตเตอรี่
แล้วก็เงินสดเงินที่ได้ไปเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาท
ใช้หมดแล้ว ส่วนลอตเตอรี่ที่ขโมยไป ครับ
เอาไปตรวจรางวัลด้วยนะไม่มีใบไหนถูกรางวัล
แต่ตำรวจบอกว่าจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ส่งตัวผู้ต้องหาให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสามธันวาคมนะคะช่วงดึก
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนมาปาดหน้ารถจักรยานยนต์
ของแม่ค้าขายลอตเตอรี่นางสาวนัทธริกาปัชชาสุพรอายุสี่สิบปี
ซึ่งมีนางสาวเอมออนสิริมนูลอายุสี่สิบเจ็ดปีนั่งซ้อนท้ายมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยหลังเทศบาลนาป่าใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนนะคะพฤติกรรมตอนก่อเหตุก็คือ
เขาใส่เป็นแบบหมวกโม่งปิดใบหน้าแล้วก็ลงมาจากรถเก๋ง
เอาปืนจี้บังคับเอาแผงลอตเตอรี่ไปทั้งหมดเลยแผงหนึ่งประมาณพันใบได้
แล้วก็ขู่บังคับเอากระเป๋าสะพายของทั้งสองคนไปด้วย
ด้านในมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องเงินสดกว่าสี่หมื่นบาท
ก่อเหตุเสร็จได้ทรัพย์สินไปก็หลบหนีไปทางตำบลหนองรี
จากการสอบสวนคาดว่าคนร้ายน่าจะขับรถเก๋งตามผู้เสียหายมาจากร้านสะดวกซื้อ
หน้าวัดท้องคุ้งที่ทั้งคู่เขาขายลอตเตอรี่อยู่นะคะ
พอสบโอกาสก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นคือตั้งใจตามมาตั้งแต่ต้นเลย